ไปดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมโหดหน่อยนะคะ
ฆาตกรรมสองศพชายหนึ่งหญิงหนึ่งค่ะ
ซึ่งคนร้ายเข้าไปยิงทั้งสองศพที่ไทยทอยนะคะ
จากนั้นค่ะนำศพยัดใส่ถุงโดยแยกกัน
แล้วลากเอาไปทิ้งที่สวนลำไยหลังบ้านของฝ่ายหญิง

จุดที่เกิดเหตุก็คือตำบลศพปึงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้ตายผู้หญิงชื่อว่านางกมลทิพย์ศพประสิทธิ์อายุสี่สิบปีนะคะ
ส่วนผู้ชายค่ะชื่อว่านายเจริญทราบชื่อเท่านั้นนะคะ
อายุห้าสิบปีถูกใส่ถุงแยกกันสองศพ
การชนะสูตรเบื้องต้นค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอรุณศักดิ์บัวประเสริฐยิ่ง
ผู้กำกับการสพแม่แตงนะคะระบุว่า ทั้งนางกมลทิพย์และนายเจริญ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขณะที่ไทยทอยค่ะและเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
จากการตรวจสอบนะคะพบว่ามีร่องรอยการต่อสู้อยู่ในบ้านด้วย
แล้วลักษณะที่ตรวจสอบทั้งหมดก็คือมีการยิงกันในบ้านต่อสู้กันในบ้าน
แล้วลากทั้งสองศพ ออกไปจากตัวบ้านมาทางด้านหลัง
แล้วไปทิ้งไว้ที่ท้ายสวนลำไยโดยห่ออยู่ในถุงขยะ
ศพผู้หญิงถูกห่อในถุงสีลักษณะเป็นสีขาวนะคะส่วนผู้ชายค่ะ
ห่อในถุงลักษณะสีดำค่ะเบื้องต้นจากการสอบถามพยานแวดล้อมนะคะ
เพราะว่าแถวนั้นก็มีเพื่อนบ้านอยู่เหมือนกันนะคะก็สอบถามข้อมูลจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่าฝ่ายหญิงซึ่งเป็นผู้ตาย
เป็นแม่ม่ายหน้าตาดีมีคนมาติดพันธุ์หลายคน
และผู้ตายนายเจริญก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มาติดพันธุ์
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคนร้ายคงจะมาหาผู้ตายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาพบว่าผู้ตายอยู่กับผู้ชายอีกคนที่มาติดพันธุ์
เกิดความหึงหวงเกิดการทะเลาะเกิดการต่อสู้ขึ้น
ก่อนที่คนร้ายจะชักปืนจ่อยิงที่ท้ายทอยของทั้งคู่จนเสียชีวิตแล้วก็จัดการอำพรางศพ

ก็คือประมาณสองวันจากนั้นได้กลิ่นเหม็นเน่าค่ะ
เข้าไปดูพบว่ามีถุงใส่ศพถุงห่อศพอยู่ในสวนลำไยสองถุง
แจ้งตำรวจ ซึ่งผู้ต้องสงสัยคาดว่าชาวบ้านก็บอกนะ
คาดว่าน่าจะเป็นชายอีกคนที่มาติดพันนางกมลทิพย์
เป็นคนในอำเภอแม่แตงเหมือนกันแต่อยู่คนละตำบล
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ
จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้รอผลตรวจสอบหลักฐานอย่างเดียวค่ะ